มีคนบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ ช่วงนี้ดูเรื่องการเมืองหน่อยละกัน
เรื่องแรกไปดูคุณชูวิทย์ก่อน คือเมื่อวานนี้ศาลแพ่งมีคำสั่งใช่ไหมคะ
คุ้มครองชั่วคราวไม่ให้คุณชูวิทย์เนี่ยพูดเรื่องกัญชาแล้วพาดพิงมาที่พรรคภูมิใจไทย คือภูมิใจไทยเนี่ย
ไปฟ้องสารแพ่ง ฟ้องละเมิดเรื่องที่คุณชูวิทย์เนี่ยไปพูดไปโจมตีอะไรต่างๆนานา ใช่
เลยฟ้องเรียกค่าเสียหาย แต่ก่อนที่จะมีคำตัดสินของศาลออกมาเนี่ย ค่ะ
เลยขอให้ศาลช่วยคุ้มครองชั่วคราวด้วย

สารท่านก็พิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าให้คุ้มครองชั่วคราวในเรื่องของกัญชา

คือจะไปพูดอย่างอื่นได้เกี่ยวกับกัญชาใช่
แต่จะไปพูดพาดพิงภูมิใจไทยก่อนที่คำตัดสินจะออกมาเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณชูวิทย์ก็เลย มาในลุคนี้ค่ะ
ดำยังอยู่แต่เพิ่มเติมคือเทปปิดปากและผ้าปิดตา

เขาก็แสดงสัญลักษณ์ไง

ก็เนี่ยทุกคนก็ตั้งไมค์รอแต่ก็ยังงงอยู่ว่าจะเอายังไงดี
คือคุณชุวิตตั้งใจสื่อให้เห็นถึงการถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน
จากการที่ออกมาวิภาควิจารณ์นโยบายสาธารณะเรื่องกัญชาเสรีนะคะ
ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าจุดยืนก็คืออยากจะรณรงค์ต่อต้านเรื่องกัญชา
เมื่อมีพักการเมืองนำนโยบายกัญชาที่เป็นนโยบายสาธารณะมาใช้กับประชาชน
โดยไม่ได้ผ่านกฎหมายลูก ไม่มีการโหวตในรัฐสภา ไม่มีการทำประชาพิจารณ์
มีแค่ประกาศคำสั่งกระทรวงสาธารณสุข
ทั้งที่กัญชาเสรีเนี่ยเป็นนโยบายที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
แต่พักกลับเสนอเพียงข้อดี
ในฐานะประชาชนก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะพูดข้อเสีย
ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเพราะตัวคุณชูวิทย์เองก็ไม่ได้เป็นผู้สมัครพักการเมือง

คุณชูวิทย์ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าถ้าปลดล็อกกัญชาที่เป็นยาเสพติด

ก็ควรต้องให้แพทย์เป็นคนอนุญาตหรือเปล่า
แต่ทำไมการขึ้นทะเบียนกัญชาเสรีนี้มันจึงมีลักษณะที่เสรีมากๆ
มีคนลงทะเบียนมากกว่า สี่พัน คนในกรุงเทพ
ไม่รวมพื้นที่ต่างจังหวัดที่คาดว่ามีมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง
ว่ากัญชาส่วนใหญ่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ส่วนเรื่องที่ศาลห้ามแสดงความเห็นเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ยืนยันนะคะว่า
ใดที่คำสั่งยังไม่ถึงที่สิ้นสุดก็จะไม่หยุดค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงจะไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลนะคะ
ผมไปยื่นอุทธรณ์คำสั่ง
เวลาที่ศาลตัดสินการอุทธรณ์ ผมก็ยังดำเนินการได้
คดีคำสั่งยังไม่เป็นที่สิ้นสุด

ก็พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นอุทธรณ์คำสั่ง
และผมก็จะไปยื่น สารรัฐมนูลด้วย
เพราะนี่เกี่ยวข้องชัดเจนกับสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์
ต่อไปผมก็ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมือง
และนโยบายสาธารณะคุณพูดไม่ได้เลย
ส่วนสงกรานนี้ถามว่าคุณชูวิทย์จะไปไหนนะคะ
คุณชุวิตบอกว่าอ๋อ เดี๋ยวเจอกันที่สถานีขนส่งหมอชิด
ตั้งใจไปส่งประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาผมก็ ยังดำเนินการได้

แล้วเดี๋ยวปลายเดือนนี้ ชูวิทย์เดินสายต่างจังหวัดแน่ ทำไมฮะ
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ จะเดินสายรณรงค์ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ครับ
นายอนัญชัยชายเดชทนายความคุณชุวิตก็บอกนะคะว่า
เหตุผลที่มาเป็นทนายความให้คุณชูวิทย์เนี่ย

เวลาทำอะไรทำจริงกล้าได้กล้าเสีย
หักไม่ยอมงอและกล้าเผชิญกับผู้มีอิทธิพลโดยไม่เกรงกลัว
และคุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าทนายอนัญชัยอะ
ผมจะเดินไปด้วยกันกับคุณชูวิทย์ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม
เดี๋ยวลองดูทางภูมิใจไทยหน่อยก็แล้วกันนะ วันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาพูดถึงเรื่องของคุณชูวิทย์อยู่เหมือนกันนะฮะ อ่า ค่ะ